แห่งประเทศไทยหรือธปท.ออกมาตรการคุมสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย หลังพบสัญญาณการกู้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อการลงทุนมีมากขึ้น
จนอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจการเงินได้ในอนาคต
โดยให้เพิ่มวงเงินดาวน์บ้านหลังที่สอง

หลายคนมองว่าเงินดาวที่สูงขึ้น
อาจมีผลต่อราคาบ้านและยอดขายที่อาจลดลง
แต่ภาคเอกชนกลับมองว่าเป็นเพียงปัญหาระยะสั้นเท่านั้น
เช่นเดียวกับนายจตุรงค์จันทรัง
ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย

สะท้อนให้เห็นว่าแม้มาตรการภาครัฐจะเข้ามามีบทบาทควบคุมสินเชื่อ คัดกรองกลุ่มลูกค้ามากขึ้น
แต่กลับไม่ส่งผลกระทบด้านการลงทุนของนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติ อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี